คุณผู้ชมค่ะมาที่ผู้จัดละครคนเก่งกันบ้างดีกว่า
คนนี้พี่ขวัญพิมพ์อับศรค่ะ
พี่ขวัญพิมพ์อับสรเนี่ยก็คือลูกสาวของอาเอกสรพงษ์ชาตรีนั่นเองนะคะ
บอกเลยว่าเก่งไม่แพ้คุณพ่อเลยค่ะ
เพื่อโปรโมทละครใหม่กับบันเทิงไทยรัฐนี่แหละ
เจ้าตัวบอกว่าแม้อาเอกสรพงษ์จะจากไปแล้วนะแต่ก็พ่อพ่อเนี่ยก็ยังอยู่ในใจเสมอค่ะ
โดยตอนนี้ค่ะพี่ขวัญเนี่ยก็ทำหน้าที่ดูแลคุณแม่อาโยทัศวรรณให้ดีที่สุดนะคะ
ก็มาเล่นละครที่ตัวเองเป็นผู้จัดนี่แหละแล้วก็ยังเป็นที่ปรึกษาทางการแสดงด้วยค่ะ
ล่าสุดเนี่ยพี่ขวัญค่ะก็มีละครนะคะอุ้มรักปาฏิหาริย์ได้หนุ่มโดนัทนี่แหละเป็นพระเอก
ซึ่งถึงจะแม้นะคะละครเนี่ยจะเป็นแนวดราม่าครอบครัว น่ารักแบบสบายๆกระแสตอบรับดีเกินคาดนะ ค่ะ
คือยุคสมัยนี้บางคนจะไปโฟกัสเรื่องที่แบบว่ามันต้องเข้มข้นมันต้องตบตีอะไรอย่างเงี้ย
แต่นี่คือมาแบบใสน่ารักเลยแล้วก็เรตติ้งดีด้วยอันนี้เราควรสนับสนุนนะคะ
แล้วเชื่อไหมคุณผู้ชมที่กองถ่ายของพี่ขวัญนะได้แม่โยทัศวรรณนั่นแหละคุณแม่นี่แหละ
ทำหน้าที่หยุดฟ้าหยุดฝน เป็นมือปักทูบอันดับหนึ่งของเมืองไทย ยังไงอะ
เขาบอกว่าอะไรเรียกใช้บริการแม่โยได้นะคะเมื่อไหร่เห็นผลทุกทีเลย
ฟ้าฝนมันหนีหายนะคะเพราะว่าอะไรเขาบอกอะไร
พอปักทูบไปปุ๊บฟ้าฝนเนี่ยจะตกไม่กล้าแล้ว
เลี้ยวกลับเดี๋ยวไปฟังเสียงค่ะ

โดก็จะแบบหล่อพี่เดี๋ยวแล้วก็จะแบบเราจะมีกินไข่ต้มอยู่พักนึง
กินไม่กินอะไรของนางก็ไม่รู้แต่สุดท้ายต้องไปลุ้นกัน
ถ้าถามว่าผู้จัดคนนี้มูไหมคะมูเตลูเนี่ยค่ะ
ไม่มูเลยมูไม่ค่อยเป็นค่ะแต่ว่าจะอาศัยว่าอย่างนี้
สมมุติว่าเราจะทำละครเรื่องหนึ่งอะค่ะเราจะให้คุณแม่เป็นคนเหมือนกับว่า
เออจริงใช่คุณแม่ ใช่คือคุณแม่ก็จะเป็น เป็น แล้วก็เป็นคนแบบสมมติฝนจะมานะ คุณแม่ จะใช่สงสารคุณแม่จัง เป็นทั้งacting coach สาย มูเหรอ
อะไรอย่างเงี้ยเออเราก็จะแบบว่าให้คุณแม่แบบช่วยไหว้
เพราะถือว่าแบบว่าแม่เราก็เป็นเหมือนแบบพระของเรา
ได้นะ ได้นะ จริงจริงอันนี้ก็เพราะว่าแม่เขาแบบสวดมนต์ไหว้พระอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ความเชื่อนะคุณผู้ชม ใช่ใช่ใช่ใช่
เออก็เป็นความ เชื่อ นะคะ แต่ว่าอันนี้เรื่องจริงนะ คุณ แม่คุณพ่อเนี่ยเป็นพระของเรา ค่ะเป็นความ เชื่อ ค่ะ
พระในใจพระในบ้านนะคะเออนะว่าแล้วก็ยังไม่สิ้นเดือนเลยตอนนี้
เงินเดือนยังไม่ออกเลยแม่จ๋าขอตังค์หน่ อย เดี๋ยวยัง ผ่อนก็ยังขอตังค์แม่อีกเหรอโอ้ พูด